อย่างที่นี่ครับคุณผู้ชมนครพนมมันใกล้จะออกพรรษาแล้ว
งานสำคัญเขาก็เตรียมจะมาแล้วนี่นี่เตรียมไม่พงไม่ รู้แล้วว่าจะทำอะไรเนี่ย
พอจะนึกออกแล้วใช่ไหมกับงานประเพณีไหลเรือไฟครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่ประจำจังหวัดนครพนมนะ
ถูกต้องน้องใบตองนี่คือบรรยากาศคร่าวนะ
กับการเตรียมงานเตรียมความพร้อมในการจัดงานท่องเที่ยว
ประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟเขาจะจัดงานยาวแบบตลอดแนวริมฝั่งน้ำโขง
เรียบถนนสุนทรวิจิตรในเขตเทศบาลเมืองนครพนมฮะ
แล้วในวันนั้นนะเขาบอกว่าจะมีศิลปินเรือไฟ มาร่วมงาน
แล้วมีตัวแทนแรงงานชาวบ้านจาก สิบสอง อำเภอเขาเอาอุปกรณ์มาครับ
ไม่ว่าจะเป็นไม้ไผ่โครงเหล็กที่ออกแบบเป็นรวดลายต่าง
อันนี้คือมาเตรียมงานเอาไว้ก่อนนะแล้วในช่วงของการทำตะเกียงไฟเนี่ย
เพื่อเตรียมโชว์เลยในคืนวันออกพรรษาตามประเพณีโบราณ
ที่ทำกันมาถามว่านานสักแค่ไหนแล้วอะเท่าที่เขานับกันที่เขาบอกกันนะ
หกสิบปีได้อะมากกว่านั้นนะครับอะในช่วงของการที่จะเตรียมงาน
ก่อนออกพรรษาประมาณสักหนึ่งเดือนชาวบ้านจะร่วมกันทำเรือไฟขนาดใหญ่ความยาวประมาณสักเจ็ดสิบเมตร
สูง สามสิบ เมตรนะฮะ โดยใช้ไม้ไผ่กว่า สี่พัน ถึง ห้าพัน ลำ ค่ะ โอ้
อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นเรียกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยนะฮะข้าวหลามขาดตลาดเลย
ไม้ไผ่หมด ไม้ไผ่มันขึ้นง่ายในช่วงหน้าฝนน่ะ แซวเล่นแซวเล่น ถูกต้องน้องใบตองอะ
ในช่วงของการประดับตกแต่งเนี่ยเขาจะมีตะเกียงไฟนะเกือบสามหมื่นดวงนะฮะ
ที่ทำจากกระป๋องกาแฟรีไซเคิลตามภูมิปัญญาชาวบ้านมาติดห้อยเอาไว้แบบนี้ครับ
คือในช่วงกลางคืนมันจะเห็นชัดแล้วมันจะสวยงามมากเลยนะคุณผู้ชมนะ
เชื่อว่าบางคนเคยไปแต่ถ้าใครไม่เคยไปที่จังหวัดนครพนมลองไปกันดู
เพราะผมอยากจะแนะนำให้ไปจริงกับประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟ
ปีนี้เขาจะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จำง่ายๆ

แต่วันสำคัญไฮไลท์ล่ะวันที่สิบ วันที่สิบครับไฮไลท์เนี่ยควรจะไปอย่างมากนะครับ อ๋อ
เขาจะมีการประกวดไหลเรือไฟซึ่งมีเรือไฟเข้าร่วมประกวดมากถึง สิบสาม ลำ เย้ อะนะ โอ
แล้วเขาบอกว่าทุกคืนฮะจะมีเรือไฟโชว์คืนละหนึ่งลำก่อนถึงวันประกวดจริง ค่ะ

โชว์ตัวเช่นเดียวกันที่นี่ก็จะโชว์ตัวของเรือในทุกคืนคืนละหนึ่งลำ
แล้วเดี๋ยววันที่สิบจะมีการประกวดใหญ่มาดูซิว่าเรือไฟของใครสวยที่สุดครับ

มันสวยงามมากมันเป็นงานใหญ่ของจังหวัดนครพนมงานแบบประจำปีที่แบบโอ้โหน่าจะโด่งดังไปทั่วโลกแล้วนะ
แล้วเป็นงานยิ่งใหญ่แบบแสงสีเสียงอลังการสุดไปเลย
มีโอกาสก็อยากจะให้ไปดูกันสำหรับประเพณีดีๆไหลเรือไฟแบบนี้นะคะ